ไปค่ะไปยินดีกับเศรษฐีใหม่กันหน่อยนะคะที่นครศรีธรรมราชค่ะ
คนนี้ถูกสองใบสิบสองล้านนางเจษดาชูเขียวนะคะ
เป็นชาวบ้านอำเภอขนอมเธอบอกว่าเธอไปร่วมงานศพ
แล้วก็มีแม่ค้ามาขายลอตเตอรี่เธอก็เลยบอกขอซื้อหนึ่งใบละกัน
เอาเลขอายุคนตายคือเลขแปดเจ็ดตอนแรกจะซื้อใบเดียว
แต่แม่ค้าบอกหยิบมาให้เอาไปเถอะสองใบเลยจำใจต้องซื้อ ปรากฏว่าลอตเตอรี่ออกเห็นเลขแปดเจ็ดเอามาตรวจซิอุ้ยถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ เธอบอก นี่ยิ้มดีใจเลยส่วนผู้ชายที่นั่งข้างๆ อื้อฮือครับ งัด ดู
มีนะคะ แม่ค้ายัดรางวัลที่หนึ่งใส่มือเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
สุราชธานีครับนายสุนทรคำภูแสนอายุห้าสิบนะครับ
ชาวบ้านตะบนปากฉลุยอำเภอท่าฉางนะครับ

นี่ฮะ ดีใจญาติคุณอีกไหม
พี่สุนทรพี่สุนทรบอกว่าช่วงสงครานเนี่ยไปรดน้ำขอพรคุณแม่นะครับ
ที่บ้านเกิดที่อำเภอท่าฉางแล้วก็กลับบ้านที่อำเภอบ้านตะขุน
ก็แวะซื้อที่ตลาดนะฮะก็เลือกมานะครับมีแม่ค้านั่งอยู่นะครับ
ก็เลือกเอาเลขสองตัวท้ายแปดเจ็ดเลขอายุของแม่
ถูกห้าใบเลยนะฮะสามสิบล้านเลยนะครับ
อีกคนนึงนะคะไปที่อุดรธานีเป็นแม่ค้าขายผลไม้ค่ะ
คุณสายสมรสุธิศาลอายุสี่สิบสองปีเธอบอกว่ารถเธออะ
ฝันว่าขับกระบะคันนี้ไปทำธุระซึ่งตัวเธอขับรถไม่เป็น
ก็เลยตัดสินใจอะงั้นซื้อลอตเตอรี่หน่อยละกันไปเจอแม่ค้าขายลอตเตอรี่ขาประจำพอดี
ซื้อแปดเจ็ดมาสองใบพอดีเจอลูกค้าประจำเลยบอกงั้นแบ่งกันคนละใบละกัน
ให้โชคลูกค้าไปอีกค่ะหลังจากซื้อลอตเตอรี่เธอบอกฝันว่าได้แก้วแหวนเงินทองอีกนะ
สุดท้ายแล้วพอตรวจรางวัลดูตอนแรกนึกว่าเออหวังสักเลขท้ายสองตัวเท่านั้นแหละ
ได้รางวัลที่หนึ่งเฉยเลยค่ะเธอบอกว่าดีใจได้ปลดหนี้แล้วก็ได้สร้างบ้านหลังใหม่ด้วย
ครับอ่า แล้วก็มีที่ ราชบุรีนะฮะ ราชบุรีเนี่ย ราชบุรี
ถ้าท่านผู้ชมยังจำได้นะครับข่าวที่พันเอกไพรวันอายุห้าสิบเก้าปีที่ท่าน นำศพของภรรยาก็คือ
นางศาสิวิมลเนี่ยมาเก็บเอาไว้ที่บ้านนะครับเพื่อรอลูกชายคนเล็กบวชก่อนถึงจะชาพนกิจนะครับ
แล้วสิบเมษายังจัดงานวันเกิดให้นะฮะให้ภรรยาที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
เนี่ยเป็นข่าวดังอยู่นะครับ วันนี้ครับ ลูกสาวนะฮะถูกเลขท้ายห้าหก เกือบหนึ่งร้อยใบ

อิมเขาร้อยสี่สิบสองใบใช่ไหม เขาได้ประมาณสองแสนใช่ไหมคะอันนี้เลขท้ายเหรอคะ เออ

เอาเป็นว่าเขาถูกห้าหกเกือบร้อยใบก็แล้วกัน

เดี๋ยวฟังเสียงหน่อยนะฮะ ผมก็เลยคิดคิดคิดว่าเขาเคยชอบชอบไข่เจียว
เพราะว่าทำบุญตอนวันเกิดจะให้ไปจะเกือบ๔๐๐๐๐๐บาทนะ
ก็ผมก็ไม่คิดหรอกครับว่า
ก็จะออกผมก็ซื้อปกติอยู่แล้ว
ก็แสดงความยินดีกับทุกท่านกันแล้วกันนะครับ